พลังพลลูกปากน้ำจะมาท้าชิงเข็มขัดกับยุทธพรสุทนทนายความ
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทย ห้า ยก
พบกับมวยคู่เอก คิดถึงสิทธิ์พ่อเหล็กปะทะเพชรผู้พานสิทธิ์อชัย
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ